บางชนิดเนี่ยบางทีมันก็สร้างรายได้ให้กับเราเหมือนกัน
ว่าไป อย่างต่อพวกนี้ค่ะคุณเชื่อไหมว่าเขาสามารถไปเอารังมัน
หรือตัวอ่อนมันมาทำรายได้กันได้ด้วยนะคะ
หากจะกล่าวถึงอาชีพที่มีความตื่นเต้นและความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา
ก็คงหนีไม่พ้นอาชีพจับสัตว์มีพิษเป็นแน่
เราจะพาทุกคนไปพบกับอาชีพเสี่ยงตายกับการหาตัวอ่อนต่อและหาน้ำผึ้งป่าขายจะ
ขนาดไหนไปดูเลยครับ เริ่มกันที่ออกจับตัวอ่อนต่อหัวเสือขาย นี่คืออีกหนึ่งอาชีพเสี่ยงตาย
กับการออกจับตัวอ่อนต่อหัวเสือขายนั่นเอง
โดยคุณสง่าแสงแก้วหนึ่งในเซียนล่าต่อหัวเสือ
ได้เล่าว่าอาชีพล่าตัวอ่อนต่อหัวเสือนั้น
ตัวเขาได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมาก
หากชุดป้องกันชำรุดเพียงแค่นิดเดียวเท่ากับถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว
เพราะต่อหัวเสือจะมารุมต่อยเขาเนื่องจากตัวต่อชนิดนี้มีความดุร้ายมาก
แถมหวงตัวอ่อนในรังแบบสุดๆสำหรับรายได้ในแต่ละเดือน
คุณสง่าจะมีรายได้จากการขายรังต่อหัวเสือและตัวอ่อนต่อหัวเสือ
ประมาณเดือนละสามหมื่นบาทเลยทีเดียว
ต่อกันที่การออกหาน้ำพึ่งป่าขาย
หือช่างเป็นภาพเรียวจริงๆนี่เป็นภาพการเก็บรังผึ้งและออกหาน้ำผึ้งป่าของพรานโจ
ในยอดฝีมือการล่าน้ำพึ่งป่านั่นเอง
นอกจากจะต้องปีนขึ้นต้นไม้สูงเพื่อไปเก็บรังพึ่งป่าแล้ว

กับฝูงพึ่งนับร้อยนับพันมารุมโจมตีตลอดเวลาอีกด้วย
หากชุดป้องกันเกิดชำรุดหรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน
เขาจะต้องโดนฝูงพึ่งรุมทำร้ายจนถึงแก่ความตายได้เลยทีเดียว
ถึงแม้จะเสี่ยงตายมากเพียงใด
อาชีพนี้ก็สร้างรายได้อย่างดีให้กับพรานโจได้เป็นอย่างมาก
สำหรับอาชีพเสี่ยงตายแบบนี้เราอยากจะบอกว่า
อาชีพนี้เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เออคือมันก็สร้างรายได้ดีแหละ
แต่ถ้าไม่มีความชำนาญไม่แนะนำให้ไปหาแบบนี้นะ
จริงค่ะก็เป็นอาชีพเสี่ยงตายที่ก็ต้องใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญพอสมควรเลย